My life ไม่ จนใครๆมองเรา โอ้ทั้งครอบครัว

สำหรับโครงการดีของหนุ่มกล้องห้วยไร่ในครั้งนี้
สำหรับโครงการที่มีชื่อว่าสร้างสุขภาพสั่งสมบุญเดินวิ่งปั่น
เพื่อเป็นการระดมทุนนะคะหารายได้ช่วยเหลือโรงพยาบาล
ในจังหวัดบ้านเกิดของหนุ่มกล้องห้วยไร่
นั่นก็คือจังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ
โดยมีการเริ่มออกสตาร์ทวิ่งวันนี้นะคะ

หนุ่มกล้องเขาได้มีการมอบความสุขทางเสียงเพลง
กับพี่น้องที่มารอร่วมวิ่งกันอย่างเป็นกันเองมาก
พร้อมกับฝากเชิญชวนให้ทุกคน
หันมาดูแลใส่ใจรักษาสุขภาพ
แล้วก็หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ

แล้วก็อยากจะสารต่อเจตนารมณ์ของพี่ตูนนะครับ
ยิ่งออกมาเยอะก็ยิ่งดีนะครับ
ไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าเราต้องมาออกมาบริจาคนะครับ
อย่างที่บอกไว้ว่าถึงเราจะมีเงินหมื่นล้านแสนล้านเป็นพันล้าน
ยังไงก็ตามยังไงก็ถ้าเราสุขภาพไม่ดี

คุณผู้ชมต้องบอกว่าที่เห็นได้แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับมาก
แล้วที่สำคัญก็คือเป็นเสียงตบมือที่เกลียวกราวเลย
ก็คือครอบครัวของหนุ่มกล้องเนี่ยเขาแบบโอ้โหเป็นปลื้มอะคุณเห็นแบบนี้

ใช่ค่ะก็นำทีมมาโดยคุณพ่ออุดมยอดจำปานะคะที่เดินทางมา
อบเงินสมทบทุนให้กับโครงการของลูกชาย
ถึงจำนวนหนึ่งแสนบาทเลยนะคะเยอะมากนะคะ
ซึ่งขณะนี้ค่ะยอดรวมตลอดทั้งวันเนี่ยก็มียอดบริจาคแล้วกว่า สิบเอ็ด ล้านบาท

เอ็ด ล้านเยอะมากเลยค่ะซึ่งตลอดระยะทางในการวิ่งแล้วก็การปั่นจักรยานเนี่ยนะคะ
นักร้องหนุ่มใจบุญได้รับกำลังใจจากพี่น้องประชาชนอย่างล้นหลามเลย
พร้อมกันนี้เจ้าตัวยังได้กระโดดขึ้นเวทีร่วมร้องเพลงกับพี่น้องชาวตลาดกุสุมานที่จัดไว้รอต้อนรับ
และเป็นกันเองอบอุ่นสุดไปเลยนะคะโดยวันนี้ค่ะหนุ่มก้องจะไปหยุดวิ่งแล้วก็พักนะคะ
ทำกายภาพร่างกายที่โรงพยาบาลโคกศรีสุพรรณอำเภอโคกศรีสุพรรณ
และก็จะเริ่มออกสตาร์ทวิ่งวันที่สองก็คือวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลาหกโมงเช้า หกโมงครึ่งนั่นเอง
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่เราได้เห็นความสมัครสมานสามัคคีกันของคนในชุมชนของคนในจังหวัด
ซึ่งจริงแล้วอย่างที่พี่ก้องบอกนะคะว่าไม่มีอะไรดีเท่ากับการที่เราดูแลรักษาสุขภาพออกกำลังกายด้วยตัวเอง
สำหรับโครงการนี้ก็จะจัดไปทั้งหมดห้าวันค่ะใครอยู่แถวนั้นก็สามารถมอบเงินบริจาคให้กับพี่ก้องได้
หรือถ้า เกิดว่าไม่อยู่ก็สามารถที่จะบริจาคได้นะคะผ่านทางธนาคารคือ ทางเว็บไซต์เนี่ยเขาก็มีบอกเอาไว้หมดแล้วคุณผู้ชมก็สามารถไปหาดูกันได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการบริจาคกันได้นะคะคุณผู้ ชมและกิจกรรมนี้ยังคงวิ่งกันต่อไป อีกสี่วันนะคะวันพรุ่งนี้แล้วก็เหลืออีกสามวันต่อไป อีกเดี๋ยวรอดูกันอีกที ใช่ นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวมารอสรุป ยอดบริจาคกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ